นิ่งเลยทีเดียวลมก็แรงแบบนี้โอ้ตายละ วันหยุดสุดสัปดาห์นี้คงพาแม่ไปไหนไม่ได้แล้วล่ะคุณผู้ชม
อรุณสวัสดิ์ค่ะต้อนรับสู่รู้ก่อนร้อนหนาวนะคะตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อย
วันนี้วันศุกร์และพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์วันจันทร์ก็วันหยุดยาวด้วย
เผื่อว่าใครอยากจะรู้สภาพอากาศจะพาคุณแม่ไปเที่ยวที่ไหนบอกว่าไปได้ในแถบตอนบนของประเทศนะคะ
เพราะว่าวันนี้รวมไปถึงช่วงสุดสัปดาห์เนี่ยภาคใต้ใครจะไปทะเลเนี่ยงดเอาไว้ก่อน
พักไปก่อนห่างกันสักพักช่วงนี้กับทะเลนะคะเพราะอะไรคะยังคงมีปัจจัยหลักนะคะ
ปัจจัยที่ส่งผลทำให้พื้นที่ต่างนั้นมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นไปดูกันหน่อยค่ะ
เพราะวันนี้เนี่ยกรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศเตือนเรื่องฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
เนื่องจากว่ายังคงมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดมาทำให้คลื่นนั้นสูงค่ะคุณผู้ชม
แถบสีน้ำเงินนี่แหละค่ะโดยเฉพาะฝั่งอันดามันจะเห็นว่ามีความเข้มห่างฝั่งออกไปไกลหน่อยนะคะ
มีสีม่วงนั่นแปลว่าคลื่นสูงมากกว่าสามเมตร
เพราะฉะนั้นค่ะใครที่จะพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวพาครอบครัวไปเที่ยวในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้
ภาคใต้ยังไม่แนะนำในช่วงนี้นะคะ
นอกจากนี้แล้วเรามาดูกลุ่มฝนนะคะที่ปกคลุมอยู่บริเวณพื้นที่ต่างของประเทศไทย
โดยเฉพาะทางด้านแถบตะวันตกของประเทศไล่มาตั้งแต่ภาคเหนือนะคะ
แล้วก็บริเวณภาคตะวันตกแถบกาญจนบุรีไล่ลงมาประจวบคีรีขันธ์
ต้องบอกว่าในช่วงของก่อนเที่ยงเนี่ยฝนตกหนักเป็นพิเศษเลย
เพราะฉะนั้นเฝ้าระวังกันให้ดีใครจะเดินทางไปแถบนั้นนะคะ
แต่โดยภาพรวมแล้ววันนี้ประเทศไทยมีฝนฟ้าขนองประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบนะคะ
เหนือก็ยังคงเป็นกลุ่มที่มีฝนตกหนักมากเหมือนกัน
เช่นกันกับภาคอีสานนะคะตกกระจายกันไปทั่วภูมิภาคไล่มาตั้งแต่ภาคอีสานตอนบนลงมาจนถึงภาคอีสานตอนล่าง
ส่วนใหญ่อยู่แถบที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
ภาคกลางฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่
แต่ว่าด้านตะวันตกของประเทศแถบกาญจนบุรีราชบุรีอุทัยธานีก็เตือนกันเป็นพิเศษทุกๆวัน
ส่วนภาคตะวันออกจันทบุรีและตราดหนักหน่อยนะคะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่
เช่นเดียวกันกับฝั่งอันดามันแต่ว่าจะมีคลื่นสูงมากหน่อย สองถึงสาม เมตร
ชาวเรืองดเดินเรือในระยะนี้
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ชุ่มฉ่ำนะคะ
เพราะว่ามีฝนฟ้าขนองตกร้อยละหกสิบของพื้นที่
ในช่วงเวลานี้แถบฝั่งพระนครมีฝนปล่อยลงมาแล้วยังไง

แต่ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าช่วงนี้

จนต้องขึ้นทงแดงเตือนกันแล้ว
พาคุณแม่คุณพ่อไปเที่ยวที่อื่นแล้วกันคุณผู้ชม

ไปก่อนดีกว่านะคะสวัสดีค่ะ

มีมีชุดอะหนึ่งหนึ่ง piece ละ รองเท้าเออรองเท้า เป็น two piece